ดูเรื่องของความเชื่อชาวบ้านกันหน่อยนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งฝันฝันว่ามีผู้หญิงสวยเลยนะมาบอกว่ามีตาน้ำอยู่ตรงนี้
ไปขุดสิเพราะว่าช่วงนี้หมู่บ้านกำลังหาจุดพื้นที่ในการขุดสระน้ำอยู่
เพราะว่าภัยแรงเนี่ยกำลังจะมาเนี่ยนะคะและเขาไปเจอค่ะ
จากเจอตาน้ำเจอต้นตะเคียนด้วยนะคะและพาคุณผู้ชมไปดู
ช่วงที่เจอต้นตะเคียนและเจอตาน้ำพร้อมกันเนี่ยค่ะรถแบ็คโฮ
พยายามเอาต้นตะเคียนขึ้นมานะคาดว่าน่าจะอายุเป็นร้อยเลยแหละ
ความยาว ยี่สิบเก้า เมตรค่ะ รอบลำต้นประมาณ สี่ เมตร
เอาขึ้นมาจากสระน้ำนะคะในตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน
จังหวัดเชียงรายค่ะก่อนที่จะมาเจอต้นตะเคียน
แล้วก็เจอตาน้ำพร้อมกัน นางสาวพัทรเนศสุวรรณดี
เจ้าของบ้านสวนม่อนฮักได้ไปขุดหาตาน้ำ
เนื่องจากปีนี้แรงจัดสระมันแห้งค่ะ
ตรงนั้นมันเป็นสระอยู่แล้วนะแต่มันไม่มีน้ำ

ตกกลางคืนค่ะฝันฝันว่ามีผู้หญิงสวยเลยรูปร่างสูงโปร่ง
มาบอกให้ขุดตรงนี้สิลึกลงไปสิบเมตรเดี๋ยวจะเจอตาน้ำค่ะ
ตื่นขึ้นมาทำตามคำบอกเลยค่ะเจอตาน้ำจริง
และไปเจอต้นตะเคียนต้นนี้ด้วยค่ะก็ต้องทำพิธีอันเชิญขึ้นมา
นางสาวพัทรเนธเล่าต่อนะคะบอกว่า
ขณะที่กำลังชักลากต้นตะเคียนขึ้นมาก็ถ่ายภาพเก็บไว้
พอเอามากลับบ้านมาเปิดดูค่ะปรากฏว่าในภาพ
สังเกตดีนะคะเห็นลักษณะเหมือนผู้หญิงเลย
แต่งชุดไทยสีเขียวนั่งพับเพียบเนี่ยเธอบอกนะเธอบอกนะ
นั่งพับเพียบอยู่โคนต้นตะเคียนตกใจ
เอาภาพไปให้คนอื่นดูคนอื่นก็โอ้โหมหัศจรรย์นะคะ
เขาบอกว่าตรงนี้บริเวณที่พบต้นตะเคียน
เป็นบริเวณที่ลุ่มอดีตจุดนี้เป็นลุ่มแม่น้ำกก
ที่แม่น้ำโขงเอ่อเข้ามาถึง
ที่อยู่ใกล้บริเวณที่ตั้งเวียงปรึกษาหรือเชียงแสนน้อย
ของอาณาจักรโยนกนาคพันธ์ในอดีตล่มสลายไปเมื่อปี หนึ่งพันแปดสิบแปด นะคะ
ตะเคียนต้นนี้น่าจะอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันปี
หลังนำต้นตะเคียนขึ้นมาได้สำเร็จก็จัดทำพิธีบวงสวงค่ะ
ฝันว่าเนี้ยมีมีผู้หญิงใช่ไหมคะมีผู้หญิงอ่า
สวยรูปร่างสูงโป่งเงี้ยค่ะก็ก็มาบอกว่าท่านอะ
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ให้คือในฝันมันก็ลางลาง
อยู่อยู่ตรงนี้ให้ให้มาช่วยเอาออกหน่อย
อย่างเงี้ยค่ะดูกี่คนกี่คนก็เหมือนกันแบบมองเหมือนกันเห็นเหมือนกันเลย
อะไรอย่างเงี้ยว่าเนี่ยท่านขึ้นมาตอนที่ท่านออกได้นะคะ
แบบเหมือนท่านยืนท่านท่านยืนตรงปลายไม้อย่างนี้ค่ะ
พูดแล้วขนลุก ใส่ชุดสีเขียวที่เราที่ที่เราถวายไว้ก่อน
ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ถือว่าเจอตาน้ำค่ะก็ทำให้ภัยแรงเนี่ย
อาจจะดีขึ้นในพื้นที่นั้นเนี่ยนะคะส่วนนครราชศรีมาค่ะ
ชาวบ้านในตำบลท่าหลวงอำเภอพิมายค่ะออกไปทอดแหจับปลา
ไปเจอเห็ดพึ่งยักษ์หนักกว่าหนึ่งกิโลกรัม
นี่เป็นเห็ดนะคะหนักตั้งหนึ่งกิโลกรัมเนี่ย
เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร สูง ยี่สิบหก เซนติเมตร
ขี้พึ่งเอามาประกอบเมนูต่างได้นะ
แกงเห็ดใส่ใบย่านางเขาบอกอร่อยเป็นเมนูเด็ด
หากเอาไปขายจะมีราคาสูงกิโลกรัมละสองร้อยบาทค่ะ
เนื่องจากเห็ดขี้พึ่งต้องการในตลาดตอนนี้นะคะ
จากนี้เห็ดขี้พึ่งออกหน้าร้อนหนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ
โดยจะเห็นว่าเห็ดขี้พึ่งดอกนี้ใหญ่สมบูรณ์มาก
และเป็นที่ต้องการของตลาดและคนใน พื้นที่นะคะสูง
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเจ้าของเขาจะขายหรือเปล่านะคะ